ที่นั่นเขาเริ่มเล่นน้ำสงกรานกันแล้วเป็นวันไหล
เริ่มเล่นน้ำสงกรานวันแรกที่แรกเลยนะคะ

เป็นเหตุการณ์ที่เด็กวัยรุ่นทะเลาะกันนะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ คลิปที่เห็นอยู่นี้นะคะ คุณผู้ชมเป็นคลิปมาจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งถ่ายมาจากในรถยนต์ จับภาพกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยค่ะ เขากำลังเล่นน้ำกันอยู่ริมถนน เล่นไปเล่นมาทะเลาะกันตี
ภาพเหตุการณ์นี้เขาระบุใต้ภาพว่าตีกันงานไหลสงกรานต์บ่
มีคนเข้าไปดูคลิปนี้กว่า สามแสน ครั้งแล้วค่ะ

เกี่ยวกับพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะ

เพชรพลอยรองผู้กำกับป้องกันปราบราม

เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเทียล

เมษายนที่ผ่านมาองค์การบริ
ส่วนตำบลบ่อวินจัดงานวันสายสัมพันธ์ตำบลบ่อวิน

แล้วก็จะมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นแบบนี้แหละค่ะ
เขามาเล่นน้ำกันบริเวณซอยหลังเขา
ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี

เล่นไปเล่นมาทะเลาะกันนะคะ

ที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอยู่แถวนั้น
ก็เข้าไปช่วยเข้าไปห้ามได้ทัน
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ไม่มีใครติดใจเอาความอะไร
แต่นำมาให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์

สนุกสนานใจเย็นประพรมน้ำกันอย่างใจร่ม
อากาศร้อนแล้วอย่า ใจร้อนนะคะครับ